ขอเป็นพระรองของน้องสักคน
เพราะรู้ว่าชนพระเอกไม่ได้

เพลงนี้มีมูลค่าหกหมื่นบาท
ก๊อฟ ร้อง ได้ครับ
ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

รับแล้วหกหมื่น
ทันทีที่ผมประกาศว่าร้องได้
ผมว่าคนที่ดีใจที่สุด

ก็พี่ว่าก๊อฟลงไปหาแม่หน่อยดีกว่า
คุณแม่เป็นน้ำตาของความยินดีนะครับ

ที่คุณแม่ร้องไห้เนี่ย เป็นเพราะว่าอะไรคะ

เหลือต้นเงินบ้างแม่ก็ดีใจ

หลักหมื่นไม่หาไม่ได้แล้ว
ที่แม่ป่วยอยู่ตอนนี้ค่ะมันเป็นเรื่องของการป่วยที่ใจ

แล้วมาผสมผลมาร่างกายเราด้วย

ที่จะต้องทำให้ตัวเองมีความสุข
เพราะไม่อย่างนั้นจะจบชีวิตไปอย่างทุกข์เลยนะที่เหลือ

อย่างน้อยก็มี ลูกชาย
ที่แสนดีคนนี้เป็นกำลังใจให้ตลอดเวลานะครับ
เขาอยากเห็นคุณแม่มีความสุขเขาจะได้สุขไปด้วย
แล้วก็เพลงเมื่อสักครู่นี้ขอเป็นพระรอง
ก็เป็นเพลงที่สี่นะครับ
ที่คุณก๊อฟทำสำเร็จนะฮะ
รับไปแล้วนะฮะตอนนี้หกหมื่นบาท

การแข่งขันของเราก็ยังคงเข้มข้นเดินหน้ากันต่อไป
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมาที่เพลงที่ห้านี้
มูลค่าแปดหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่ห้ามาเลยครับ

มันหนักอกหนักใจอะไรกันอีกไหม

ทราบว่าเป็นเพลงอะไรแต่ว่าเพลงนี้
มีศิลปินเอามาทำใหม่เยอะครับก็

ที่เราฟังถูกต้องหรือเปล่า

มีศิลปินมาร้องกันเยอะเรียกมาโคเวอร์กันอะไรเนี่ยสมัยนี้ ฟังอินโทรไปแล้วนะครับ
สำหรับ เพลงที่ห้า มูลค่า แปดหมื่น บาท
จะสู้หรือจะหยุด
จะสู้หรือจะหยุดครับ

ตัวช่วยล่ะครับจากอีซูซูดีแม็กซ์หนึ่งจุดเก้า
ดีดีไอบูพาวเวอร์จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ตอนนี้ก๊อฟตัดสินใจใช้ตัวช่วยแล้วนะครับในเพลงที่ห้า
อีซูซูดีแม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power หนึ่งถึงหก

แผ่นไหนครับ แผ่นที่สองครับ

แผ่นที่สองนะครับตัวช่วย ของก๊อฟในเพลงที่ห้านี้ก็คือ

เป็นพี่ที่เคยประกวดร้องเพลงด้วยกันครับ

ใช้ก่อนเลยนะอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน

นี่พี่เป๊กกี้นะคะแล้วก็ป่านุ่มนะคะจากรายการร้องได้ให้ล้าน
ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนะคะ
ตอนนี้น้องก๊อฟมาแข่งเล่นเกมกับพวกเรา

นะคะอยากให้แมนช่วยเดี๋ยวก่อนจะคุยกับกอล์ฟ
พี่จะให้แมนฟังอินโทรเพลงนี้ก่อน

หลังจากนี้พี่จะส่งต่อสายให้กับก๊อฟนะคะ

ต้องคิดว่าเพลงเป็นเพลงคิดถึงพี่ไหม

ท่อนที่สองใช่คิดถึงพี่ก่อนน้องนอนก็ได้ใช่ไหม

คิดถึงพี่ก่อนน้องนอนก็ได้เมื่อยามหลับไหล
เจ้าจะได้นอนฝันน่าจะประมาณนี้

เราสบตากันในแสงเรือริน

ร้องดี ร้องให้พี่เป๊กกี้เลยนะครับ

น้องจงมองหาดาวประจำเมือง
ทุกคืนเราจ้องดูเดือนดาว
ทุกคราวเราฝันเห็นกันเนือง
ถึงสุดมุมเมือง
ไกล เอาละค่ะแม่
คุณแมนวันหลังมาประกวดสมัครมาร้องได้ให้ล้านนะครับ

ถ้าได้ถ้าได้ผมขอกินหมูกระทะฟรีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ครับ
อันนี้คือข้อตกลงระหว่างแมนกับกอล์ฟว่าเพลงนี้
ถ้าเขาใช้ตัวช่วยนี้แล้วร้องได้
แมนต้องการให้ก๊อ ฟเลี้ยง หมูกระทะ ฟรีใช่ไหมลูกแมนคนเดียวหรือเพื่อนอีกโขงหนึ่งผมขอกินหมูกระทะใช่ใช่ครับหมูกระทะ

ก๊อฟจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เอาละครับ ก๊อฟตัดสินใจแล้วนะครับ
ไม่ใช้ก็คือใช้แค่ตัวแรก

เพลงที่ห้ามูลค่า แปดหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่ห้าเพลงมาครับ

ที่ ห่างกัน

น้องคิดถึงพี่บ้างไหม
อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมสัจ
สัญญาที่ให้
ว่าตัวห่างไกล
หัวใจชิดกัน
คิดถึงพี่ก่อนน้องนอน

เมื่อยามหลับไหล
น้องเจ้าจะได้

ข้างขึ้นเมื่อใด
แก้วใจโปรดมอง
แสงของนวลจันทร์
เราสบตากัน
ในแสงเรือเรือง
คืนไหนข้างแรม
ฟ้าแซมดารา
น้องจงมองหา
ดาวประจำเมือง
ทุกคืนเราจ้องดูเดือนดาว
ทุกคราวเราฝันเห็นกันเนือง
ถึงสุดมุมเมือง
ไม่ไกล
คิดถึงพี่หน่อยนะกลอยใจเจ้า
พี่ตรมพี่เหงา
เพราะคิดถึงเจ้า

ฝากใจกับจันทร์ฝากฝันกับดาว
ทุกคราวก็ได้
เราต่างสุขใจ
เมื่อคิดถึงกัน
เป็นการร้องเพลงที่แปลกแหวกแนวที่สุด
เท่าที่มีรายการร้องได้ให้ล้านมา

เอาเถอะเพลงที่เหลือไม่ยากอะ
เพราะว่าอันนี้มันบิดแล้วมันบังคับเมโลดี้ได้แบบ
จริงถ้าคุณไม่เซียนจริงนะ
มันทรมานมากในการที่จะร้องให้ออกมาแบบนี้
ไม่ง่ายนะคุณต้องปรบมือให้เขาเลยคือเป็นอะไรที่แบบ

เฉลยกันเลยดีกว่าเนอะอยากจะรู้เต็มที่แล้วว่าอันนี้คือถ้า
ก๊อฟร้องถูกต้องเนื้อเพลงทั้งหมดนะครับ
เราไม่เอาเรื่องอื่นแปดหมื่น
บาทนะครับและก้าวไปสู่เพลงที่หก หนึ่งแสนบาท
แต่ถ้ามีผิดเนื้อ แม้แต่เพียงคำเดียวนะครับ

มาดูกันครับ เพลงที่ ห้ามูลค่า แปดหมื่น บาท
ก๊อฟร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาท
ก๊อฟ ร้อง
ร้องได้ให้ล้าน